เหตุการณ์ในพื้นที่ภาคใต้กันก่อน
เกิดคนร้ายไปซุ่มยิงรถผู้ช่วยของผู้ใหญ่บ้าน
ขณะที่ไปส่งนักเรียนที่จังหวัดนราธิวาส
ก็ส่งผลให้เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสี่คนครับ

ใช้ปืนไปยิงรถของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่ไปรับส่งนักเรียน
ก็ส่งผลให้นายสมชายทองจันทร์อายุห้าสิบเจ็ดปี

บ้านธรรมเจริญตำบลโคกสตออำเภอรือสอจังหวัดนราธิวาสเสียชีวิต
โดยเหตุเกิดเนี่ยเมื่อช่วงเช้านะฮะเจ็ดโมงสี่สิบที่ผ่านมา

ก็ขับรถอีซูซูดีแม็กซีบรอนทองครับไปส่งลูกแล้วก็นักเรียนที่โรงเรียนในอำเภอรือสอ

ใช้ปืนไม่ทราบชนิดแล้วก็ขนาดประดมยิงใส่รถ
ส่งผลให้นายสมชายภรรยารวมทั้งลูกชายวัยแปดปี
และพี่สะพ้ายเสียชีวิตรวมสี่ศพ
ส่วนลูกชายอายุสิบสองปีอีกคนหนึ่งบาดเจ็บสาหัสนะครับ
จากนี้ในรถยังมีเด็กนักเรียน
ซึ่งเป็นนักเรียนหญิงเด็กหญิงยานิสาศรีสุวรรณอีกหนึ่งคน

ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ลงไปพื้นที่รวบรวมหลักฐานที่เกิดเหตุทั้งหมด
พร้อมเร่งจับคนร้ายดำเนินคดีตามกฎหมาย